ท่านผู้ชมครับเรื่องของบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยชื่อดังของเมืองไทย
ก็อย่างที่ทราบนะฮะอดีตภรรยาได้ฟ้องร้องให้จดทะเบียนรับรองบุตร
ค่ะ ลูกสาวอายุห้าขวบแล้วก็เรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรด้วย
บัวขาวยังไม่เคยออกมาชี้แจงอะไรเลยนี่เป็นภาพวันนี้ล่าสุดนะฮะ
โพสต์ภาพที่บัวขาวไปทำบุญวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดอายุ สามสิบเก้า ปี
ที่วัดอรัญวิเวกอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ไปกับคุณพ่อนะครับ วันนี้วันเกิดนะฮะ
ก็ไปนอนที่วัดด้วยไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ให้คุณพ่อตัดผมให้ด้วยนะครับบอกเพื่อความเป็นสุริมงคลนะครับ
พร้อมกับอธิษฐานบอกขอให้สุขภาพร่างกายจิตใจแข็งแรงสมบูรณ์
เพราะยังมีภารกิจต้องขึ้นชกมวยอีกแต่ตอนนี้รอสถานการณ์โควิดสิบเก้าคลี่คลายก่อน
เดี๋ยวต้องไปเจรจาเรื่องรายละเอียดสัญญาอะไรพวกนี้กันต่อไปค่ะนี่นะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องลูกสาวอะครับ แอดมินเพจ บัวขาวยิมบัวขาวบัญชาเมฆ
ได้โพสต์เรื่องราวนี้เอาไว้นะครับ โดยแอดมินเพจเนี่ยบอกว่าได้คุยกับพี่บัวขาวแล้ว
หลังได้พูดคุยและสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด
บัวขาวยืนยันว่าไม่เคยปกปิด ว่าลูกสาวเด็กหญิงวัยห้าขวบเนี่ยคือลูกสาวนะฮะ
ในทางกลับกันรักลูกสาวมากก็เหมือนกับคุณพ่อที่รักลูกสาวเหมือนกับบุคคลทั่วไป
แต่บัวขาวอยากเลี้ยงลูกในสไตล์ของตัวเอง เลี้ยงให้รู้จักชีวิตมีความอดทนติดดิน
มีระเบียบวินัยเหมือนพ่อที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตตอนเด็กแบบนั้นมาเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้กับลูกสาวในภายภาคหน้า
ขณะเดียวกันเนี่ย สักวันหนึ่งเนี่ยหากตัวเองจากไปเนี่ยก็อยากให้ลูกสาวสามารถยืนอยู่ได้ด้วยสองขาของตัวเอง
หมายให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการตามขั้นตอน
แต่สาเหตุที่ไม่ได้แถลงข่าว
เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวข้องกับสวัสดิภาพของเด็ก
และกังวลกลัวว่าจะกระทบกับจิตใจของลูกสาวนะคะ
ก็เลยขอไม่ให้ข้อมูลหรือรายละเอียดอะไร
ที่สำคัญก็เป็นเรื่องที่อยู่ในการพิจารณาของศาลแล้ว
บัวขาวก็เคารพศาลนะคะ
ทีมข่าวก็ลองถามคุณเก๋ค่ะอดีตภรรยาของบัวขาว
วันนี้เธอบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
ก็ให้ข้อมูลเอาไว้สั้นแค่ว่าเห็นโพสต์แล้วนะคะ
เชื่อว่าข้อมูลที่โพสต์เอาไว้เนี่ย
ไม่ได้ออกมาจากปากของบัวขาว
ทีนี้ค่ะคุณเก๋ก็เลยบอกว่าถ้ามีความเคลื่อนไหวทางคดี
เดี๋ยวเธอจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเองนะคะ
แต่วันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้สั้นแบบนี้ค่ะ